คู่นี้แต่งแล้วนะคะสำหรับคุณป๊อกโคสวิท
พร้อมกับแฟนสาวนอกวงการเมื่อวานนี้ได้เลิกดีสิบธันวาคมค่ะ

วิทพงวิดพื้นโชว์ความอึดความแกร่งกันนิดนึงนะคะ

เก้า ปีนักแสดงหนุ่มป๊อกโคสวิทก็ได้เลิกดีค่ะ
จูงมือแฟนสาวนอกวงการเบลขวัญนิชากิ่งรัฐเข้าสู่ประตูวิวานะคะ
ซึ่งในช่วงเช้ามีพิธีแห่ขันหมากสู่ขอสวมแหวนมั่นตามประเพณีไทยนะคะ
ภายใต้ธีมวิวาในสวนก่อนจะจัดงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นของวันเดียวกันค่ะ
โดยมีครอบครัวเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการและนอกวงการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มสุรวุฒิต้นจักริดคิงนพัฒน์หรือว่าคิงก่อนบ่ายนะคะ
แล้วก็อีกมากมายไปร่วมแสดงความยินดีในวันแห่งความสุขของทั้งคู่
ก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดี
และอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงมาณโอกาสนี้ด้วย
กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป